กวนกีฬาวันนี้พาไปรู้จักกับบุคคลผู้เทตรงเรื่องเวลามากที่สุด
ในศึกกำปั้นสถานโลก
และไปเมากระจายกับอดีตฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก
สมรักคำสิงไม่ได้โม้
และลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องเบสรักวนี
ที่เปล่งออร่าความสวยจนคุณพ่อต้องขอโม
และน้องพิชชี่กันเลยครับ

เจอหน้าเราสามคนไม่ต้องบอกเลยว่าคือรายการ

อยากรู้นี่คือรายการ กวนกีฬา
เป็นรายการสปอร์ตบันเทิงรื่นเริงขำกระจายสไตล์เมาส์มันกวน
ถูกต้องครับ นี่ที่เงียบไม่ใช่อะไรจำอยู่
กลัวลืม บ้าแล้ว สมองคุณทำด้วยอะไร เนี่ย ไม่ ธรรมดา
จำได้ยาวมากเลยนะครับ ความสนุกสนานกำลังจะเริ่มต้นแล้วนะครับ
ความสาระหรืออะไรเราไม่มีเรามีแต่ความสนุกสนานที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาครับ
ถูกต้องครับส่วนวันนี้นะครับผมมีช่วงหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เจอกัน
ครับผมเป็นสิ่งที่อยู่ข้างสนาม
แต่สำคัญมากกับช่วงป่วนสนาม

ศึกกำปั้นสถานโลกใช่ไหม ถูกต้อง
อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
เพราะว่าเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยเรามีคู่เอกคนไทยเนี่ยแหละฮะ

เรื่องราวเกี่ยวกับการต่อยการอะไรเราเห็นแล้ว

เราจะได้ยินประมาณสิบวิสุดท้ายของแต่

ช่วงป่วนสนามวันนี้

กับการแข่งขันศึกกำปั้นสถานโลก
คืนพื้นป่าให้แผ่นดิน
ณสนามมวยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ว้าวแค่ชื่องานก็ยิ่งใหญ่ฝุดๆไปเลย
เรียกได้ว่างานนี้สถานโลกสมชื่อจริงเลยล่ะครับ
เพราะนอกจากจะมีแฟนมวยเข้ามาเชียร์กันอย่างล้นหลามแล้ว
เวทีนี้มีนักมวยหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายผิวพรรณโอ้ย
ให้ความสนใจและเดินทางขึ้นมาชกด้วยเช่นกัน
และแล้วก็มาถึงคู่เอกของรายการครับ
และผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์จีนี่บาโค
ในระหว่างที่นักมวยกำลังชกกันอย่างดุเดือดเมามัน
ตับตุบตับอยู่นั้นก็มีเสียงปริศนาดังขึ้น
อือหือเสียงอะไรกันเนี่ย
ขอฟังอีกทีได้ไหม
เฮ้ยนี่มันเครื่องดนตรีไทยที่เรียกว่ากรับไม่ใช่เหรอครับ
แล้วทำไมถึงมาอยู่แถวเวทีมวยสากลกันละเนี่ย

ด้วยความสงสัยเลยต้องเข้าไปถามกันสักหน่อย
ว่าพี่เขาจะเคาะกลับเพื่อ
ไม่กลัวเสียงจะรบกวนสมาธินักมวยหรือไงเนี่ย

เครื่องเคาะสัญญาณสิบวินาที
สุดท้ายก่อนที่จะจบการแข่งขันในสามนาที
ก็คือเวลาสองนาทีห้าสิบวินาที
เพื่อไปให้สัญญาณนักมวยว่าเหลืออีกสิบวินาทีก็จะจบยกแล้ว
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อแบบนี้นี่เอง
ต้องขออภัยพี่ด้วยนะครับที่เข้าใจผิด
ชักอยากจะรู้ซะแล้วว่าตำแหน่งนี้เขาทำงานกันยังไง
สำหรับหน้าที่ของผู้ที่
จับเวลาก็คือควบคุมเวลาในการแข่งขันของนักมวย
ก็คือสามนาทีทำการชกส่วนพักก็คือประมาณหนึ่งนาที
อุปกรณ์ก็คือนาฬิกาจับเวลานะฮะ
แล้วก็เครื่องเคาะสัญญาณสิบวินาที
แล้วก็ระคังที่เราทำหน้าที่ควบคุมตรงนั้นครับผม
ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นสัญญาณกริ่งนะครับเพื่อ
ตอนนักมวยพักในหนึ่งนาทีเนี่ย
นักมวยจะพักแค่ห้าสิบวินาทีเราก็ให้สัญญาณกิ่ง

โอ้โหเรียกว่าเป็นหน้าที่สำคัญจริงครับ

เพราะต้องผ่านการเคี่ยวตุ๋นเอ้ยเคี่ยวเข็น
ฝึกอบรมและทดสอบจนมีความเชี่ยวชาญขั้นเทพ
ถ้าไม่มีตำแหน่งนี้ นักมวยคงโดนชกอ่วมคาเวทีแน่นอนเอา
เอ้ายกใจให้เลย
อีกทีหนึ่ง สามทีสามที ได้ไหม

นี่เห็นแล้วใช่ไหมครับการที่นั่นเขาเป็นเครื่องมือนะฮะ
ที่เฉพาะในไทยเท่านั้นนะ

เป็นการบอกเตือนลักษณะนี้เป็นเป็นหลักสากลเป็นหลักสากล
กำเนิดนะครับอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เอาเหรอ

ตอนแรกเนี่ยนะฮะพอดีเนี่ยนักมวยชกกันมาแล้ว
เหลืออีกสิบวินาทีพอดีร้านหมี่เกี้ยวมา
เคาะกลับ กลับกลับกลับ เคาะอ๋อนี่ ต้องเป็น ต้องเป็น สัญญาณนี้ หลังจากนั้นนะครับพอเคาะ อ๋ อ ไอเดียดี ไอเดียดี

ซื้อหมี่เกี๊ยวกันหมดเลย นักมวยก็อยากด้วยดังนั้นดังนั้นเลยสิบวิสุดท้ายเลยต่อย
กันนัวเลย เกิดความมัน ต่อยกันนัว ก็เลยอยากจะกินบะหมี่เกี๊ยวก็เลยรีบชกกันแล้วก็เลยมันมันมากครับ ช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดถึง

เรื่องของทายาทนักกีฬาที่หน้าตาดี

อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย อายุสิบหกค่ะ

ได้แม่เยอะจริงๆ